และแล้วในสิ่งที่คนไทยหลายคนกังวล มันก็กำลังจะมาถึง ฮะ
กรณีที่ สบคมีคำสั่งออกมาสั่งเลยบอกว่าร้านอาหาร
ได้อย่างเดียวห้ามนั่งทานที่ร้านร้านอาหารบอกมาออกมาเลยค่ะ
ทุบโต๊ะกูจะเปิดจะทำไมเขามีการทำแคมเปญนะคะ
จริงด้วย ล่ารายชื่อร้านอาหารแล้วเขาก็มี stage ของเขาเลย
วิธีการของเขาหนึ่ง สองและสามระยะระยะที่สามนะ
ถ้าเกิดว่ายังไม่ฟังเสียงเขาอีกนะลงถนนค่ะม็อบค่ะ
นี่แหละค่ะถึงบอกไงฮะว่าแรงกดทัพที่มันสั่งสมคนไทยมา
หลักปีครึ่งสองปีเนี่ยมันค่อยประทุออกมา
ระเบิดออกมานะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะเป็นคิวของร้านอาหารนะคะ
ร้านอาหารคือก็บอกว่าแน่นอนล่ะไอ้คำสั่งที่ออกมา
ที่บอกว่าเป็นคำสั่งลักหลับมันไม่ใช่เป็นการล็อกดาวน์
แต่มันเป็นการน็อกดาวน์ร้านอาหารเนี่ยล้มไม่เป็นท่า
ข้อความชักชวนผู้ประกอบการร้านอาหารทุกประเภท
ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารร้านลาบร้านเหล้า
ให้มาร่วมแคมเปญกูจะเปิดมึงจะทำไม
เพราะเอาจริงหลายคนไปที่ร้านพอร้านบอกว่า ไม่ให้นั่งทานนะฮะ

คือถ้าเป็นลูกจ้างสูงสุด เก้าพันห้าร้อย ใช่ไหมพี่ต้นพี่เบิร์ต
ผู้ประกอบการสูงสุด หกแสน บาท แต่เอาจริงๆ
เขาได้รับผลกระทบมาประมาณสิบแปดเดือนคุณเยียวยาเขาหนึ่งเดือน
มันไม่พอยาไส้เขาก็เลยบอกว่าเขาจะไม่ทนนะ
มีการเคลื่อนไหวของร้านอาหารที่ร่วมกัน
ทำอารยะขัดขืนผ่านแคมเปญกูจะเปิดมึงจะทำไม
กิจกรรมของเขาแบ่งเป็นสามระยะด้วยกันคุณผู้ชมมาดูนะคะ
ช่วงแรกจะเป็นเด็กดีกันก่อนค่ะ
เปิดร้านอาหารเครื่องดื่มให้กลับบ้าน
จัดการเปิดเวทีปราศัยเล่นดนตรีในร้าน
และกำหนดให้คนเข้าฟังในร้านได้เพียงยี่สิบคน
จัดทีละเขตตามพื้นที่กรุงเทพ
โดยแต่ละเขตจะจัดได้ ห้าถึงสิบ ร้านในวันเดียวกัน
ส่งเสียงขนาดนี้แล้วไม่ฟังเราก็อย่าไปฟังมันเปิดร้านค่ะ
นี่บอกรัฐบาลแบบนี้เลยนะคะ
หากภาครัฐยังไม่สนใจที่จะรับฟัง
ก็จะมีการยกระดับเป็นระยะที่สอง
คือเปิดให้นั่งขายเหล้าเบียร์เล่นดนตรีสด
แบบมีมาตรการระยะห่างทางสังคม
ไม่ต้องประชาสัมพันธ์ไม่ต้องเอิกกระเริก
ถ้ามีการจับกลุ่มก็จะสู้ให้ถึงที่สุด

และดิฉันคิดว่ามีคนไทยหลายคนที่ก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
ถ้าทำขนาดนี้แล้วยังไม่เกิดอะไร

เป็นกิจกรรมระยะสุดท้ายหากภาครัฐยังนิ่งเฉย
คราวนี้ถึงคราวที่ต้องลงถนน
ออกร้านขายอาหารเปิดลานเบียร์

ถึงแม้ว่าไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวก็ตามนะ
มีการตั้งเวทีเล่นดนตรีแล้วก็จัดเวทีปราศัยใหญ่
เจ้าของโพสต์ยังบอกอีกนะคะว่าถึงแม้จะดำเนินคดี

โดนค่าปรับสูงสุด สี่หมื่น บาท
แต่ขออย่าหวั่นขออย่าไหวอย่ากังวล
เพราะมีการจัดหาทนายความคอยช่วยเหลือไว้แล้วนะคะ

แล้วก็โดนแบบนี้มาตลอดเลย
แล้วที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการเยียวยาเลยนะครับ
จะได้รับการเยียวยาเนี่ยก็เนี่ยที่พี่ต้นอ่านเมื่อสักครู่เนี่ย

แล้วลองถามย้อนกลับไปดูที่ว่าคลัสเตอร์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เคยมีไหมคลัสเตอร์ร้านลาบ

นี่คือมันไม่ใช่เรื่องของความเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วนะ
แต่เป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนที่เขาหมดทางและเรื่องปากท้อง

ถ้าออกมาแบบนี้ก็ต้องรัฐบาลลองไปพิจารณาดูนะครับ
อย่าให้มันถึงจุดนั้นเลย